คุณผู้ชมดูความคืบหน้าคดีนี้นะคะจับคนร้ายได้แล้วค่ะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปอะค่ะว่ามีพนักงานขับรถส่งเฟอร์นิเจอร์ของร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งถูกคนร้ายบุกไปยิงนะคะจนเขาเสียชีวิตแล้วก็เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาลูกชายอายุสามขวบด้วยแล้วคนที่ก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของผู้ตาย เคยทำงานที่เดียว ครับ
ชอบเอาเปรียบเวลาทำงานตัวเองเนี่ยได้งานหนักตลอดผู้ตายทำงานเบาขอลาออกลาออกไปแล้วแต่ย้อนกลับมาเจอผู้ตายเขาเนี่ยเจอหน้าปุ๊บยิงใส่เลยอ่ะแล้วก็หนีไปแต่สุดท้ายตำรวจจับได้แล้วนะคะแล้วก็นำตัวไปเนี่ยชี้จุดเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะตำรวจสพเมืองสมุทรสาครคุมตัวนายนบพลเทียนเพิ่ม
นักงานขับรถส่งเฟอร์นิเจอร์เสียชีวิตนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านปีนนังเฟอร์นิเจอร์ตมหาชัยอำเภอเมืองจสมตรสาครจับได้เมื่อคืนค่ะที่บ้านพลแปลกทรงพธิบุญภาคหมู่๔ตำบลบางแยพแระกสมธภาครฟนตำรสหรี่บุญชฎรอดมาผู้บังคับการตำรวจภูทองจสมศา
ทำแผนด้วยตัวเองเลยนะคะ จุดแรกก็คือจุดที่นายนพพลขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปจอด ไปคุยกับรปภก่อนอันนี้คือจุดแรกเลยนะคะ แล้วก็ก่อนจะขี่รถเข้าไป อืม ครับ
จุดที่สอง คือข้างรถส่งเฟอร์นิเจอร์ ผู้ตายเขาเป็นคนขับ
พอเขาลงมาจากรถจังหวะนั้นนายนบพลชักปืนขึ้นมา
คือปืนเขาเหน็บเอาไว้ที่เอวแล้วก็ยิงใส่ผู้ตายไปนัดหนึ่ง
กระสุนโดนที่โหนกแก้มด้านขวาที่ลำคอด้านขวาเสียชีวิตนะคะ ครับ
นายนบพลก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ระหว่างการทำแผน
ทีมข่าวก็พยายามจะถามถึงสาเหตุว่าสาเหตุที่มาก่อเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร
นายนบพลก็ยอมรับเลยสาเหตุก็คือตัวเองกับผู้ตายทะเลาะกันมานานแล้ว
มีปัญหากันเรื่องงานถูกหักหลังผู้ตายชอบฟ้อง
แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งเรื่องค่าเที่ยวรถให้ทำงานหนัก
ตอนยิงไม่พูดอะไรเห็นหน้าปุ๊บยิงเลยอะ
ทนมานานอดทนมานานแล้วตั้งแต่ก่อนลาออกจากงาน
ทนมาตลอดลาออกปุ๊บย้อนกลับเข้ามาอีกรอบเห็นหน้าปั๊บยิงเลย

ผมก็ง้าง ว่าต่อเลย แล้วผมก็กดเลยครับ
นั้นแหละครับเดินลงมาแล้วก็ทักมาแค่เนี้ยครับ
ไม่พูดเลยครับผมเห็นหน้า
ผมก็ไอ้นี่เลยครับ เราทะเลาะกันมานานยังนานแล้วครับ
หลายรอบครับ มันเรื่องอะไรอะ ทะเลาะกันเรื่องอะไร เรื่องงาน เรื่องงานครับ เขาชอบฟ้องครับเขาชอบฟ้อง เรื่องค่าเที่ยวเหรอฮะ ใช่ครับงานหนักด้วยอะไรด้วย ถูกหักหลังจริงไหมคะ ไม่พอใจที่ทำงานหนัก ถูกต้องครับ
นี่ค่ะครับหลังก่อเหตุค่ะนายนบพลนำรถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้ที่พงหญ้าในหมู่บ้านพื้นที่หมู่หกตำบลบางย่าแพรก
เอาไปทิ้งแม่น้ำท่าจีนที่สะพานวัดน้อยนางหง
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการค้นหานะคะ
จากการสอบถามภรรยาของผู้ตายนางอาตรีแก้วมณีเป็นคนสัญชาติลาวนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้นายนบพลเนี่ยชอบแขวะหาเรื่องสามีเธอเป็นประจำ
ทั้งทั้งที่สามีตั้งใจทำงานสร้างครอบครัวพยายามไม่ยุ่งเกี่ยวพยายามไม่มีเรื่องกับใคร
แต่ก็ยอมรับว่าทั้งคู่เคยทะเลาะกันเคยรุนแรงถึงขั้นมีปากเสียงกันไปครั้งหนึ่ง
แต่ก็เคลียร์กันจบไปแล้วไม่คิดว่าจะโกรธแค้นถึงขั้นตามมายิงกัน
ประเด็นที่บอกว่าสามีชอบฟ้องชอบใส่ร้ายชอบแทงข้างหลังเรื่องงาน
ไม่เป็นความจริงนะคะภรรยาของผู้ตายยืนยันแบบนี้
เพราะสามีไม่เคยเอาเรื่องของนายนบพลไปฟ้องเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์เลย
ก็เคยแบบคุยบ่นกับกลุ่มเพื่อนด้วยกันเท่านั้น
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าน่าจะมีบุคคลที่สาม
ยุแยงทำให้นายนบพลเข้าใจผิด จนโอ้โหถึงขั้นเครียดแค้นแล้วก็มายิงเขาเลยเนี่ยนะคะ

เธอบอกเธอเสียใจมากนะคุณภาคภูมิแล้วก็โกรธมากเลยด้วย
อยากถามนายนบพลว่าสามีเธอไปทำอะไรให้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็อยากจะบอกสามีว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเธอจะเลี้ยงดูลูกชายเอง
อยากบอกว่าเสียใจมาก
มันไม่ใช่เรื่องที่จะร้ายแรงถึงจะมาฆ่าแกล้งกัน
แบบ ทั้งที่เขาก็ ไม่รู้ว่าเขาผิดอะไร

ทำไมเขาจึงโหดร้ายขนาดนี้
แต่เรื่องงานแฟนไม่เคยไปฟ้องเจ้านายเลย
เขาทำตามคำสั่งเขาทำตามหน้าที่
เขาไม่เคยกันแกล้งคนนี้เลย
ก็โกรธ
โกรธแล้วก็อยากจะถามว่าทำทำไม

ภรรยาบอกสามีคือเป็นหัวหน้าครอบครัวไง
ช่วยแบบทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงลูกลูกชายสามขวบอะ
ภรรยาบอกตอนนี้เธอก็ต้องดูแลลูกคนเดียว
ค่าแรงก็วันละสามร้อยกว่าบาทค่าแรงขั้นต่ำอะ
คือคุณก่อเหตุแล้วคุณก็ได้แค่ระบายความแค้น
สะใจความโกรธอะไรของคุณอยู่คนเดียว
แต่เนี่ยฮะความทุกข์ความลำบากทุกอย่าง

เพื่อนผู้ตายบอกว่าตอนนี้จะช่วยดูแลลูกชายของผู้ตายนะคะ

ก็จะดูแลแทนภรรยาของผู้ตายไปก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการทำเอกสารรับศพของผู้ตาย

จัดงานศพที่วัดศรีเมืองตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ก็เดี๋ยวจะปรึกษาเท่าแก่ก่อนนะคะว่าจะจัดงานกี่คืน

ตอนนี้ลูกชายของผู้ตายด้วยความที่ยังเด็กมากแค่สามขวบ
ก็ยังไม่รู้ว่าพ่อไม่อยู่แล้ว
คนรอบข้างก็ได้แต่บอกว่าพ่อป่วยอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวกลับ
น้องก็ดีใจว่าเออรอพ่อกลับเดี๋ยวจะได้เจอพ่อ
เพื่อนก็เลยบอกสงสารมากครอบครัวนี้คือเหลือแค่เนี่ยแม่ลูกสองคน
ไม่รู้จะไปพึ่งใครเพื่อนก็ต้องช่วยเหลือกันไปก่อน
ที่นอนกับหนูอะจะเก็บเสื้อผ้าจะกลับบ้านเพราะว่าเขา
ตำรวจแจ้งข้อหานายนบพลสี่ข้อหานักนะคะ ครับ

ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

และก็ยิงปืนโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชนนี่ค่ะ อย่างนี้มันโหดเกินไป